นี้ถือว่าเป็นเรื่องสลดใจเลยนะคะ
เพราะว่าเข้าใจผิดว่าแมวเป็นเสือ

เจ้าหน้าที่เทศบาลตะบนลำนาราย
เขานำแมวไปทิ้งไว้ที่กองขยะ
ที่สุดแล้วแมวตัวดังกล่าวก็ถูกสุนัข

เพียงเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาเข้าใจผิดว่าแมวตัวดังกล่าวนั้นเป็นเสือปลานั่นเองค่ะ
เรื่องนี้นะคะเริ่มต้นมาจากเทศบาลตำบลลำนาราย
เป็นภาพแมวเบงกอลนอนติดอยู่กับตะข่าย
แล้วก็มีกลุ่มคนกำลังจับแมวใส่ถุงกระสอบ
เหตุเพราะเข้าใจว่าแมวคือเสือปลา
ระบุข้อความว่าได้รับแจ้งพบเสือปลา
โดยนายกเทศมนตรีตำบลลำนารายเนี่ยนะคะได้มีการมอบหมายให้พนักงานดับเพลิง
ลงพื้นที่จับแล้วก็นำคืนสู่ธรรมชาติ
แต่ว่าต่อมานะคะได้มีการโพสต์เฟซบุ๊ก
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งที่เขามีการอ้างตัวว่าเป็นเจ้าของแมว
บอกว่าแมวสายพันธุเบงกอชื่อว่าเนิบ
หลุดออกมาจากบ้านไปแต่กลับถูกทาง
เทศบาลจับมันไปปล่อยกับกองขยะ
อ้างว่าเป็นเสือปลาและไม่แสดงความรับผิดชอบ
จนสุดท้ายแมวตัวนี้ถูกสุนัขรุมกัดจนเสียชีวิตค่ะ
ขณะที่ผู้คนในโลกออนไลน์นะคะก็ออกมาแสดงความคิดเห็น
พากษ์วิจารณ์ต่อว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่
ว่ามีการผิดพลาดจำนวนมากเลย
รวมถึงมีการแชร์เรื่องนี้ไปกว่า สี่พัน ครั้งแล้วด้วย
ด้านทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะคะ
ก็ได้มีการติดต่อไปที่เจ้าของแมวเปิดเผยว่า
ตอนที่ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเรื่องแมวก็มีท่าทีบ่ายเบียง
ไม่สนใจแล้วก็ไม่แสดงความรับผิดชอบด้วย
โดยให้เหตุผลที่จะไปทิ้งเพราะว่า
แมวมีท่าทางดุร้ายดูไม่เหมือนแมว
และตอนนี้ตนเองก็จะดำเนินการเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
โดยขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รวมถึงได้มีการแจ้งความเรื่องนี้กับตำรวจแล้วด้วยนะคะ
ขณะที่นางธัญมนศรีผ่าน ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีตำบลลำนาราย
ก็ได้มีการออกมาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า
วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนมีชาวบ้านโทรมาแจ้งกับทางเทศบาลว่า
ให้ไปช่วยเหลือแมวที่โดนสุนัขรุมกัดแล้วก็ติดอยู่ในตาข่าย
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ไปถึงพบว่าแมวเนี่ยนะคะมีลักษณะดุร้าย
คล้ายกับเสือปลาก็เลยตัดสินใจนำไปปล่อยที่ป่าเขาหินกลิ้ง

จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะตนเองก็บอกว่าขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มีความคืบหน้า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไปค่ะ